วัยเก๋าฉลาดรู้เน็ตตอน ตะลุยโลกออนไลน์
ทุกคนมากินข้าวได้แล้ว วันนี้พ่อเตรียมกับข้าวมาเต็มโต๊ะเลย
ปู่ขอก่อนแล้วนะ เย้ยเอ่อนี่มันรูปภาพทั้งนั้นเลยนี่
บนโต๊ะนี่มีที่กินได้จริงๆคือปลาเค็มเหรอเนี่ย
ยังมีอีกอย่างที่กินได้นะคะคุณพ่อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ ลูกต่อแม่ตุ๊ก เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เมื่อวานก็เอารูปภาพมาวางเป็น prop อาหาร
และจะยังให้อาบน้ำได้แค่คนละห้าวิ มีอะไรก็บอกพวกเรามาได้นะ
ก็ตั้งแต่มีโควิด เขาก็ปรับลดเงินเดือนลงครึ่งหนึ่ง
ส่วนโรงเรียนดนตรีของแม่ก็
มารถแก้ไขงานร่วมกันได้อีกด้วย
ของเมื่อไหร่จะมาคะ รอนานแล้วนะ
เฮ้ยปากฉันบวมไปหมดแล้วเนี่ย
หนอยพวกหลอกลวง ฉันจะแจ้ง
หนึ่งสองหนึ่งสอง คุณอาคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ปิดเพจนี้กันเถอะ นี่
นี่นี่พวกเรา มันอยู่ที่นี่ ตามมาสองอาทิตย์แล้ว ลุย
ใช่ค่ะ ลุยเลยค่ะ อย่าไปยอม

บอกว่าปากอวบอิ่ม นี่มันบวมชัด
เอาของแย่ๆมาหลอกพวกเราได้ไง เอาเงินคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เรื่องอะไรจะคืนให้เล่ามาหลงเชื่อเองช่วยไม่ได้อะไง

ปู่ต้า มาดูข่าวนี้สิ

อืม ดูรูปปากไม่ใช่มั้งคะแม่
มากินข้าวกันดีกว่าค่ะทุกคน

แต่ดูนิสัยไม่ดีเหมือนกันนะ

ต้องขอบคุณทุกคนที่แนะนำนะครับ
สุดท้ายเราก็ผ่านมันมาได้ แค่เห็นสิ่งที่อยู่ในมือให้เป็นโอกาส
แต่ต่อให้อินเทอร์เน็ตจะมีประโยชน์มากมาย แต่ถ้าใช้ในทางที่ผิด
ก็จะนำพาโทษมาได้เหมือนกัน เหมือนกับคุณลิลลี่ในทีวีนั่นแหละ
โอ้ย หน้าฉัน
แหมคุณอาคะ ถึงหน้าตาจะน่วมปูด แต่ก็อวบอิ่มเป็นธรรมชาติ
แบบไม่ต้องพึ่งพาลิปสติกของลิลลี่เลยนะคะเนี่ย